มาดูการแสดงถึงการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรครับ
ที่ลานสังฆีตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อาวุธศรีสุกรี
อุปนายกสภามหาวิทยาลัยและรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ได้นำคณาจารย์บุคลากรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
และประชาชนทุกหมู่เหล่าจำนวนหลายพันคน
ร่วมพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
โดยภายในงานมีการแสดงดนตรีบันเลงและร้องเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงเทิดพระเกียรติ
จากนั้นประธานในพิธีได้จุดเครื่องทองน้อยกล่าวสะดุดี
และแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ก่อนที่จะร่วมกันจุดเทียน แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ
และที่บนสรรเขื่อนอ่างแก้วได้มีนักศึกษาจุดกรวยเทียนมีข้อความว่า
ลูกช้างร่วมใจถวายอาลัยองค์ภูมิพล
ส่วนที่ลานสังคีตด้านล่างนะครับมีนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน
ได้ร่วมกันแปลอักษรและจุดเทียนรูปหัวใจล้อมเลขเก้า ล้อมเลขเก้าไทย
หมายถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ก็เห็นเป็นภาพข่าวแบบนี้สวยนะฮะดูจากมุมบนนะครับ
ถือว่าเป็นการน้อมอาลัยและก็แสดงความจงรักภักดี
ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ